คราวที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานนามัศกาลพระธาตุศรีสองรัก
จัดมาต่อเนื่องวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
อย่าพลาดเลยค่ะเพราะว่าเขามีการแห่ต้นพึ่งไปถวายพระธาตุ
บอกเลยว่างานนี้งานใหญ่เลยค่ะ
ไปกันที่พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

เขาจัดถึงเมื่อวานนี้วันที่สี่พฤษภาคม
ซึ่งจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่า
มีผู้คนมากมายเนี่ยที่มีความเลื่อมใสสัทธาพระธาตุศรีสองรัก

โดยคุณถาวรเชื้อบุญมีนหรือเจ้าพ่อกวน
ซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณเจ้าแม่นางเทียม
คณะพ่อแสนนางแต่งพร้อมสาธุชน
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเป็นหมื่นคนเลยค่ะ
เดินทางมาร่วมทำบุญแห่ถวายขบวนต้นพึ่ง
คุณถาวรหรือเจ้าพ่อกวนผู้นำจิตวิญญาณนี้นะคะ
ก็เริ่มจากการนำขบวนเชิญต้นพึ่งขึ้นถวายพระธาตุศรีสองรัก
แห่รอบองค์พระธาตุศรีสองรักจำนวนสามรอบ
จากนั้นขบวนแห่นาคจากวัดโพนชัย
ก็แห่รอบองค์พระธาตุศรีสองรักอีกสามรอบ
เพื่อทำพิธีบวชในลานพระธาตุวันเพ็ญเดือนหก
เขาเชื่อกันว่าในช่วงนี้แหละจะได้กุศลแรง
พอบวชเสร็จก็แยกย้ายไปจำวัดที่วัดต่าง
และเนี่ยค่ะต้นพึ่งแต่ละที่แต่ละชุมชนเขาทำกันมาสวยสดงดงามจริง
เมื่อการแห่นาคเสร็จแล้วเนี่ยนะคะสาธุชนก็จะนำต้นพึ่ง
คนในครอบครัวช่วยกันประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ย

รอกันแบบยาวเหยียดเลยคุณนะโดยผู้ที่หามต้นพึ่งนะ
อันนี้ย้ำนะคุณว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น

สังเกตนะไม่มีผู้หญิงนะคะ
ผู้ชายจะเป็นผู้เท่าผู้แก่เป็นคุณพ่อคุณลูกวัยรุ่นได้หมด
ช่วยกันหามค่ะซึ่งเจ้าพ่อกวนและแม่นางเทียมเนี่ยนะคะก็ร่วมพิธีไปด้วยค่ะ
ด้วยแรงจิตศรัทธาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถูกต้องแล้วนะเอาแห่กันไปแห่กันไป
แล้วก็นำไปถวายภายในกำแพงแก้ว
ก็คือด้านในนั่นเองนะคะ
ดูแล้วก็มีต้นพึ่งนับหมื่นต้นนะคะ
ที่มาร่วมงานกันครั้งนี้ทีนี้ถามว่าโหทำไมต้องโยนอะ
ก็คือบางคนไม่สามารถเข้าถึงองค์พระธาตุได้
ก็ใช้วิธีโยนสุมเข้าไปให้ใกล้องค์พระธาตุมากที่สุด
เท่าที่ได้ยินจากเมื่อวานหมายถึงส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม

ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำพิธีอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยไป
เมื่อวันที่สี่พฤษภาคมนะคะ
ก็ใครพลาดไปนะปีหน้าว่ากันอีกทีนึง
เพราะเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณที่สืบสารกันมายาวนาน
แต่ไม่ใช่ว่าปีนี้คุณจะไม่ต้องไปที่เลยเลยนะ

ไปนามัศกาลพระธาตุศรีสองรักได้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานแล้วก็โบราณสถานที่สำคัญเลยค่ะ